แต่มาดูเรื่องนี้กันก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะที่หนองคายค่ะ
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบปีนะคะเมาแล้วคว้ามีดพระ
เดินไปหาเพื่อนบ้าน ฟันคอขาดเลยนะคะ ครับ
ฟันคอขาดแล้วก็หิ้วใส่ตะกล้าไปใส่หน้ารถจักรยานยนต์ไป
ไปทิ้งน้ำโขงแล้วก็ไปมอบตัวกับตำรวจค่ะ
เที่ยงยี่สิบวันนี้ค่ะร้อยตำรวจเอกเลอศักดิ์
รองสารวัตรสอบสวนสพรัตนวาปีจังหวัดหนองคาย
ได้รับแจ้งเหตุนะคะว่ามีคนถูกฆ่าตัดหัว
ก็เลยไปตรวจสอบค่ะทางผู้กำกับสพรัฐนวาปี
ทางตำรวจทางแพทย์ทางกู้ภัยไปกันหมด
พบศพนายสุริยะสมบูรณ์อายุหกสิบห้าปีอยู่บ้านเลขที่ยี่สิบสอง
บ้านดอนบกหมู่หกนะคะอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคาย
สภาพศพคือถูกตัดหัวค่ะนอนหงายเสียชีวิตอยู่
ใส่เสื้อยืดสีน้ำตาลกางเกงขายาวสีครีม
จากการสอบถามนะคะได้ข้อมูลมาว่าคนร้าย
มาก่อเหตุตอนที่นายสุริยะกำลังสร้างห้องน้ำหลังบ้าน
หลังเกิดเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีไป
ตำรวจกระจายกำลังตามตัวผู้ก่อเหตุค่ะ
ต่อมานะคะผ่านไปสักยี่สิบนาที
นายวิเทียนชัยนุษย์อายุสามสิบปี

ทะเบียนหนึ่งกไก่ขไข่เก้าสามสามห้าบึงกาฬ
แล้วขี่รถไปที่สพรัฐนาวาปี
แล้วก็บอกว่าเป็นคนก่อเหตุฆ่าตัดหัวนายสุริยะ
แบบนี้ค่ะงงไหมคะตำรวจรวบตัวเลย
ผู้กำกับสภ.รัตนวาปีบอกว่า
จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยนะคะก็ได้ข้อมูลมาว่า
ตัวนายวิเชียนเนี่ยเขามีอาการป่วยทางจิตทางประสาท แล้ว ครับ
ไม่กินยา ก่อนก่อเหตุดื่มเหล้าจนเมาค่ะนี่ค่ะ
แล้วพอเขาเมาเนี่ยนะคะเขาเดินไปที่บ้านของนายสุริยะ
คือบ้านเขาอยู่ตรงกันข้ามกัน นายสุริยะกำลังสร้างห้องน้ำอยู่หลังบ้าน
นายวิเชียนถือมีดพระเลย ตรงเข้าไปเลย
แล้วฟันหัวนายสุริยะจนล้มเลยนะคะ ครับ
แล้วเอามีดเล่มเดิมสับคอจนหัวขาด โอ้โห
หิ้วหัวของนายสุริยะใส่ตะกร้าหน้ารถจักรยานยนต์
ขี่ออกไป แล้วเอาหัวเนี่ยไปทิ้งริมแม่น้ำโขงค่ะ
ที่บ้านเป็งจานตำบลโพนแพงนะคะห่างจากบ้านผู้ตายไปสามกิโล
คือโยนหัวเขาทิ้งแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปมอบตัวกับตำรวจสพรัฐนวาปี
มีดเมิดอะไรก็อยู่ที่ตะกร้าหน้ารถแล้วบอกว่า
ผมฆ่าตัดหัวเพื่อนบ้านอย่างเงี้ยครับ
ตำรวจก็ต้องไปหาหัวของผู้เสียชีวิตในแม่น้ำโขงนะคะ

อาการหลอนว่าผู้ตายเนี่ยผีปอบเข้าสิง
เป็นผีปอบก็เลยก่อเหตุเลย ก็ฟันสับคอแล้วก็ดึงคอไปหิ้วหัวไปด้วย
เอาหัวออกมา อืม
แล้วก็เอาไปทิ้งไหนตามที่มันบอก
ทิ้งลงน้ำโขง มีรอยเลือดมีอะไรอยู่

คุณผู้ชมคะตัวนายวิเชียนผู้ก่อเหตุเคยต้องโทษคดีพยายามฆ่าค่ะ

โทษมามาอยู่บ้านกับพี่สาวแล้วก็เริ่มมีอาการป่วยทางจิตนะคะ
ญาติญาติก็พาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลจิตเวชจังหวัดเลย
จากนั้นเนี่ยค่ะโรงพยาบาลจิตเวชก็โอนให้เป็นผู้ป่วย
อยู่ในการดูแลของโรงพยาบาลรัตนวาปี
แต่ปัญหาคือนายวิเชียนไม่ไปรับยากับทางโรงพยาบาล
แล้วก็ชอบดื่มเหล้าเมา แล้วก็มาก่อเหตุเนี่ยค่ะ ครับ
ฟังแล้วน่ากลัวนะ ท่านผู้ชมครับ น่ากลัวมากค่ะ
วันนี้ตำรวจแล้วก็กู้ภัยเนี่ยต้องไปหาศีรษะของนายสุริยะนะฮะ ค่ะ
ไปที่แม่น้ำโขงนะครับ ที่ตลาดจุดผ่อนปลนไทยลาวบ้านเป็งจานนะครับ
ตำบลโพนแพงที่อำเภอรัตนวาปีนี่ฮะทุกผู้ชมครับ
เมื่อช่วงเย็นเนี่ยฮะชุดประดาน้ำก็ไปนะครับ
แล้วก็พบว่าศีรษะของนายสุริยะถูกทิ้งอยู่ในแม่น้ำโขงจริงนะฮะ ค่ะ
อยู่ห่างจากตลิ่งสักสองร้อยเมตรนะครับ ก็ต้องเอาขึ้นมาแล้วฮะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับ เพื่อจะได้ให้ญาติเขาเนี่ย
ได้ครบร่างกายสมบูรณ์ในการนำไปบำเพ็ญกุศลนะครับ
นี่คือศีรษะที่นำขึ้นมาแล้วนะครับ
คือญาติเนี่ยได้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลอยู่ที่บ้านนะครับหลังจากเกิดเหตุนะครับ
ภรรยาของนายสุริยะบอกว่าก่อนเกิดเหตุ อยู่ที่ข้างบ้านหลานชายวิ่งมาบอก
บอกว่าเห็นนายวิเชียนเดินถือมีดพระมาถามหานายสุริยะ
ก็เอกใจรีบวิ่งกลับเข้าไปในบ้าน
กะว่าจะไปเตือนสามีที่กำลังสร้างห้องน้ำอยู่หลังบ้าน
วิ่งไปถึงหลังบ้านพบว่านายวิเชียนกำลังจะฟันคอสามีอยู่นะฮะ
พอหันมาเห็นตัวของเธอเนี่ยนายวิเชียนยังถือมีดนะครับ
วิ่งจะมาทำร้ายด้วยนะครับก็เลยวิ่งหนีตะโกนให้เพื่อนบ้านช่วย
นายวิเชียนก็เลยหันกลับไปแล้วไปฟันคอนายสุริยะสามีเธอจนขาด ค่ะ
แล้วหิ้วหัวไปด้วยฮะคือหิ้วหัวเข้าไปใส่ตะก้าหน้ารถจักรยานยนต์
แล้วขี่ออกไป ระหว่างทางทำหัวสามีเธอตกจากรถด้วยนะครับ
คือโอ้โหเธอบอกว่า ตอนนั้นน่ะ นายสุริยะสามีของเธอเนี่ยนะฮะ
คือเธอเห็นหัวขาดแล้วเอาหัวหิ้วหัวไปทำหัวตก
เธอก็ได้แต่วิ่งไปร้องขอความช่วยเหลือที่นายวิเชียนมาก่อเหตุนะครับ
ก็เราเป็นตุลาให้งวดก้อนนี่ก็พาไปรักษา ก็ฟันคนข้างบ้านอย่างนี้สิบสี่เข็ม แล้วก็พาไปรักษาก็บอกดีๆก็ล่อไป

หมอเรามีดเหน็บหลังยางขามทางมาเนี่ยถามหาไงลีอยู่ไสนวาดว่าสั้น

อก็เลยว่าเอ้าถามหาเราเห็นยังก็เลยว่ามันเลยย่างเร็วถือมีดเลยย่างเร็ว
เด็กน้อยนั่งอยู่ข้างบ้านนี่เขาลงห้องใส่ประวัติอัน
ไอ้เบียเขาไปหลังบ้านหายายลิว่าสั่น
เขาก็เลยแลนแลนออกมานี่ออกมาทั้งข้างว่าสิห้องบอกว่าให้
ตุลีแล่นหนีน่ะ มันฟันล้มลงแล้ว
โอ้โห แล้วภรรยาผู้ตายบอกว่า อืม
ผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะนายวิเชียนเนี่ยก่อเหตุรุนแรงแบบนี้มาสามครั้งแล้วนะครับ
เคยใช้ปืนปากกายิงเพื่อนบ้านแต่โชคดีเขาไม่ตายนะ
ใช้มีดพระฟันเพื่อนบ้านมาแล้วอีกคนนึงด้วยนะครับ
แล้วก็นายสุริยะเนี่ยคอยช่วยเหลือมาตลอดนะฮะ
นี่กำลังทำเรื่องในการขอสร้างบ้านสงเคราะห์ผู้ยากไร้
ให้กับนายวิเชียนด้วยซ้ำสามีเธอกำลังช่วยอยู่
อยู่ดีเอ้ามาฆ่าสามีเธอนะครับ
คือนายสุริยะเนี่ยเป็นที่เคารพเป็นที่รักของชาวบ้านทุกคนนะครับ
ชาวบ้านที่นี่บอกนะครับเพราะเป็นคนดีมีจิตใจเอื้ออารีต่อผู้อื่น
พูดจาสุภาพเด็กทุกคนนี้เรียกว่าลูกหมดนะ

เป็นประธานสภาอบตบ้านต้อนด้วยนะครับ
แล้วก็ให้ความช่วยเหลือชาวบ้านมาตลอด
สุดท้ายต้องมาเสียชีวิต นี่นะฮะ ค่ะ